สมุทรสาครก็มีฝนตกเหมือนกัน
พอฝนตกปุ๊บถนนมันก็ลื่น
ถ้าขับรถเร็วมันก็เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะฮะ

เสียหลักไปชนร้านมะพร้าวข้างทาง

ร้านคุณเต้นตำบลหลัก
อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครครับ
ซึ่งขณะที่เกิดเหตุร้านปิดแล้วนะ
แล้วก็เป็นช่วงที่มีฝนตกหนักลงมา

มีรอยถูกรถชนที่ประตูของร้าน

นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ไปพบข้อกั้น
คาดว่าเป็นของกระบะคันที่มาชน
แล้วก็ทำหล่นเอาไว้แล้วก็หลบหนีไปเพราะว่ามันอาจจะมีการกระแทกกับหลังคา
แล้วก็ร่วงลงมาจากกระบะพร้อมกับทิ้งเศษไฟท้ายตกเอาไว้ให้ดูต่างหน้าด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ไปพบร่องรอยการชนเป็นทางยาวเลยฮะบนไหลทาง
จนมาถึงร้านขายมะพร้าวเผาก็คาดว่าถนนมันลื่นแหละครับ
รถมาด้วยความเร็วเสียหลักแล้วก็ตกข้างทางพุ่งชนร้านค้า
หลังจากนี้ก็จะมีการไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับ
เพื่อติดตามคนขับกระบะมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนที่ชัยนาธครับรถตู้ไปชนท้ายรถพ่วงที่บริเวณถนนสายเอเชียขาล่อง
ในพื้นที่ตำบลหาดอาสาอำเภอสัพยา มีผู้โดยสารบาดเจ็บหกรายครับ
นายทรงหยดเผื่อนพึ่งคนขับรถตู้ก็บอกว่าพาครอบครัวไปไหว้พระมาครับที่นครสวรรค์
กำลังจะกลับบ้านที่มรยองมากันแปดคนทีเดียวนะพอขับมาถึงจุดที่เกิดเหตุ
ขับรถมาเลนที่สองนับจากซ้ายนะครับคือเลนกลาง
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ารถสิบล้อเนี่ยมาอย่างไรมองไม่เห็นนะฮะเห็นอีกทีคือชนเข้าไปแล้วอะครับ
ส่วนคนขับรถพ่วงก็บอกว่าก็ขับมาด้วยความเร็วปกติก่อนจะถูกรถตู้ชนท้ายนะฮะ
ก็จะมีการสอบสวนทั้งคู่แล้วก็ดำเนินคดีเรื่องของกฎหมายกันต่อไป
แต่ว่าก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะฝนตกระวังกันด้วย ต้องระมัดระวังค่ะ